อีกเหตุหนึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ลำปางนะครับ

เพราะว่าคนที่ถูกชนนะฮะ
ก็ถูกรถใหญ่ลากร่างไปไกลกว่า สองร้อย เมตรนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนลำปางงาว

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะฮะแล้วก็รีบเข้าตรวจสอบ
ก็พบชิ้นส่วนของมนุษย์และขาด้านขวาตกอยู่บนถนน
มีร่องรอยรถครูดลากศพเป็นทางยาวนะครับ
ห่างขึ้นไปร้อยเมตรฝั่งตรงข้ามศาลเจ้าพ่อทิพย์ช้าง
พบเศษชิ้นส่วนของศีรษะลำตัวและแขนข้างซ้าย
โดยที่ข้อมือข้างซ้ายมีการผูกสายสินไว้นะครับ
กู้ภัยต้องเก็บชิ้นส่วนของร่างกายทั้งหมด
เพื่อส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลลำปางต่อไปนะครับ
ทีนี้ทางตำรวจมีการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ก็ชาวบ้านบอกว่าขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของ
ขากลับได้ขี่รถมาตามถนนตัดใหม่
แล้วก็จอดติดสัญญาณไฟที่แยกป่าขาม

ก็เห็นรถพ่วง ยี่สิบสี่ ล้อรถใหญ่ยักษ์เลยนะฮะ

สังเกตเห็นมีซากอะไรบางอย่างเนี่ย
ติดอยู่บริเวณล้อรถพ่วงด้านหลังสุด

มองไปมองมาโอ้โหจดจ้องแล้วนะคุณ

พบว่าเป็นร่างของมนุษย์
ร่างของมนุษย์ยังไม่ได้ขาดรุ่งริ่งนะฮะ
ติดค้างอยู่บริเวณล้อรถด้านหลังสุด
ฝั่งซ้ายของพ่วงยี่สิบสี่ล้อ
ทีนี้ครับมีรอยเลือดไหลเป็นทางยาวเลย
คาดว่ารถใหญ่คันนี้น่าจะลากศพมาไกล

และรถพ่วงคันดังกล่าวมุ่งหน้าไปทางสี่แยก

ทางนี้คาดว่าผู้ตายเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ที่บริเวณข้อมือซ้ายมีด้ายสายสิน

หากผู้ใดมีญาติที่ท่านสงสัยว่าอาจจะเป็นผู้ตาย
ให้ติดต่อได้ที่พนักงานสอบสวนของสพเมืองลำปางนะฮะ
ขออภัยคุณผู้ชมที่เอาเรื่องของอุบัติเหตุมา
นำเสนอแล้วก็เป็นอุบัติเหตุสยองด้วย

แม้ว่าช่วงนี้เราจะผ่านพ้นช่วงเจ็ดวันอันตราย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าเจ็ดวันอันตราย
เสร็จสิ้นไปเมื่อวานนี้วันที่ สี่มกราคมนะฮะแต่ ว่า ยังต้องมีการนับยอดรวมและสรุปเจ็ดวันทั้งหมดเนี่ยวันนี้จะยอดออกมายอด จะออกมา ครับ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ เดี๋ยวรอติดตามนะคะใน ช่วงเวลาประมาณนี้ล่ะค่ะ